มาดูข่าวนี้ครับเพจชื่อดังเนี่ยแชร์
คลิปชายหนุ่มก้มกราบขอโทษกราบแล้วกราบอีก
แต่ชายอีกคนกลับไล่เตะ
แล้วก็อ้างนะครับว่ายั้งอารมณ์ไม่อยู่

แอบคุยกับเฟซบุ๊กภรรยาเขานะครับ
ได้โพสต์คลิปพร้อมมีข้อความนะครับว่า

แต่เด็กมันไหว้แล้วก็ไม่น่าไปเตะมัน
โดยในภาพจะเห็นชายใส่เสื้อสีน้ำเงิน

ติดกับซุ้มประตูวัดสักครู่เดียว
ก็มีชายใส่ชุดพนักงานร้านสะดวกซื้อออกมา
แล้วก็นั่งลงก้มกราบ

มีผู้มาแสดงความคิดความเห็นว่า

เมื่อวานนี้พันธบรวจเอกอตินันนุษนาฏภูมิกับการสพเมืองชมบุรี
พร้อมชุดสืบสวนได้จับกลุ่มนายอภิษฎคำวงศาอายุ ยี่สิบสอง ปี
อยู่หมู่สี่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินในคลิปนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่เตะพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ชายที่ก้มกราบก็คือนายพานุรินสุวรรณสิน
ก็มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
สอบสวนนายอภิษฎคนเตะ
เปิดเผยนะครับว่าไปจับได้ว่านายพานุรินเนี่ย
ได้แอบมามีความสัมพันธ์โดยติดต่อกันทางเฟซบุ๊กกับภรรยาของเขา
และมีข้อความที่ผมรับไม่ได้
ผมก็เลยตามมาที่ทำงานของนายพานุริน
ซึ่งเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วผมโมโหแม้ว่าเขาจะก้มลงกราบ
แต่ผมยังโมโหอยู่ผมเลยเตะไม่ยั้งเหมือนกัน
ขอโทษนะฮะที่ทำไปโดยยั้งอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
ด้านของนายพานุรินผู้ถูกเตะ
บอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้านชู้สาวกับภรรยาของนายอภิษฎเลย
แต่ก็ยอมรับว่าติดต่อกันแชทกันจริง
เพราะขอคำปรึกษาด้านการศึกษาเท่านั้นเอง
พันธุ์ตำรวจเอกอตินันเปิดเผยว่าเบื้องต้น
หลังได้เห็นคลิปแล้วผู้บังคับบัญชาก็ได้สั่งการให้ติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้

ซึ่งก็สามารถจับกลุ่มตัวนายพิสิทธิ์ได้
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไปนะครับ